คิดแค่ว่าลุงพลรักลูกเรามากเกินไป
ครับ
ลุงพลเป็นลุงเขยแต่รักน้องมากเกินไป

จนหลังก่อนที่น้องจะหายน่ะ
แม่ก็ยังเคยแบบว่า

เดี๋ยวจะต้องถอยถอยน้องออกมาบ้างแล้วแหละ
ไม่ให้ไปทุกครั้งที่แบบว่าป้าลุงมาชวน
แต่คือน้องจะติดลุงมาก
แม่ก็ไม่รู้ว่า ลุงพล รักลูกเราในมุมไหน
แต่คือทุกครั้งที่เขาพูดคือเขาบอกว่ารักชมพู่มาก
รักจนสมมุติกล้าสมมุติต่อหน้าสื่อว่า

เขาจะเอาไปเลี้ยงเองแล้วไม่ได้พูดครั้งเดียว

แม่ก็ไม่ได้มานั่งเสียใจออกทีวีหรอกค่ะ
คือมันสามสี่วันที่กว่าจะเจอน้องมันก็แย่พอแล้ว
แล้วเราควรจะทำใจแล้วก็รีบหาน้อง
แล้วถึงวันที่น้องพบศพน้องน่ะ
ตอนเย็นคือเราจะไปทำพิธีกัน
แล้วอีก มัน ชุนละมุน ค่ะแขกเยอะ แล้วก็มันมี แขก มา ตลอด
เราต้องรับแขกตลอดเราจะร้องไห้

วันหนึ่งวันหนึ่งทีละสามสี่ชั่วโมง
ก็ไม่ได้ค่อยปล่อยให้เรามาออกสื่อมาร้องไห้
หรือว่าไปตามหาน้อง
แล้วเสียงวอก็บอกว่าเจอน้องแล้วเจอตัวเด็กแล้วค่ะ
ตอนนั้นคือไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นค่ะ
เพราะว่าเราหาน้องมาหลายวันแล้วไม่รู้ว่าจะเจอจริงหรือเปล่า
คือตอนนั้นไอ้คำทำนายนั้นตอนนั้นแม่เชื่อคำทำนาย
เพราะว่ามีคนมายืนยันแล้วว่านี่รองเท้าน้อง
แล้วก็ต้องรีบไปแล้วแหละจะต้องได้เจอแน่นอน
เราต้องรีบไปทำอันนี้ดูเหมือนมันจะจริง
ไม่ได้คิดเรื่องขึ้นเขาเขาจริงเลยตอบตรงเลย

เราคิดว่าลูกเราต้องกลับมาเป็น

เราจะไปแล้วยายกับตาบอกดึงไว้ไม่ต้องไปหรอกลูกไม่ต้องไปหรอก

เขาจะขึ้นไปเอามาให้อยู่จะได้เจอชมพู่แล้ว
นี่ถ้าไปไม่รู้จะได้หามเรามาหรือเปล่าคือตอนนั้นคือจริงเลย
ความจริงคือเราไม่ได้ให้ลุงพลดำเนินการทุกอย่างหรอกค่ะ
เอาจริงแม่ให้ลุงพลทำคือ
อันนี้แม่ให้ลุงพลทำจริงคือพาน้องไป ผ่าศพครั้งสุดท้ายค่ะ

เพราะว่าตอนนั้นคือตำรวจก็มาสอบเรา
ตำรวจลงมาแล้วค่ะตำรวจที่แบบว่าไม่ใช่ตำรวจมุกดาหารมาแล้ว

ก็เข้าใจว่าตอนนั้นคือคนในครอบครัวเราล่ะ
เป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเหมือนกัน
แล้วเขาสอบเราทุกวันวันละหลายชั่วโมง
แม่ก็อยากให้ด้วยความที่ว่าลูกเราตายแบบนี้
แม่ก็อยากให้ข้อมูลกับตำรวจมากที่สุด

แล้วก็เลยให้ลุงพลพาน้องไป
คือตอนที่ตำรวจมาเอาศพน้องไปน่ะ

คนที่อยู่ในบ้านเป็นญาติแม่ที่มานอนด้วยกัน
ให้มาช่วยยกโรงน้องขึ้นรถรถตู้
แล้วตำรวจก็บอกว่ามีใครจะไปไหม

รวมทั้งของใช้ต่างๆที่นอนน้องด้วย
คือมันเป็นประเพณีของบ้านเราค่ะ
ระแวกนั้นหมู่บ้านระแวกนั้นไม่ใช่แค่บ้านเราบ้านเดียวนะ

เวลามีคนตายข้าวของเครื่องใช้ต่างคือจะเผาให้ไป
เหลือไว้เฉพาะอันที่อยากเก็บไว้เป็นที่ละลึก
หรือว่าของรักอะไรประมาณนี้ค่ะ ลุงพลแล้ว ผมอยากถามคืนว่า แล้วไทม์ไลน์ลุงพลนะ ทำไมไม่ตอบให้ชัดเจน
อืม ของพ่อชัดแล้ววันนี้ ของผมให้ชัดแล้วครับผมมีพยานแล้วก็มีวัตถุพยาน